เรื่องของสภาพอากาศก็เป็นเรื่องที่ต้องตรวจสอบกันรายวัน
เพราะตอนนี้พายุฤดูร้อนมันถล่มทางภาคอีสานแล้ว
ภาคอื่นรายภาคเป็นยังไงเดี๋ยวบอกนะคะคุณชิสามาเล่าให้ฟัง
เอานี่ก่อนเฉพาะที่จังหวัดนครพนม
เมื่อวานนี้โอ้โหคุณคะฝนเนี่ยตกหนักมาก
นานมากแล้วหนักแล้วนานกินเวลากว่าหนึ่งชั่วโมง
หนักพอนานพอที่จะไปถล่มบ้านเรือนประชาชน
เสียหายกว่ายี่สิบหลังคาเรือนนะคะ
หนักสุดสุดเนี่ยในพื้นที่หมู่เจ็ด
แล้วก็หมู่สิบหกของตำบลท่าจำป่า
อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะคะ
แต่เคราะห์ดีมากความเสียหายต่อตัวบ้านมีอยู่แล้ว
แต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือจนกระทั่งเสียชีวิตนะคะ
แล้วจะบอกว่าเหตุการณ์นี้สถานการณ์แบบนี้
มันไปซ้ำเติมคือชาวบ้านตรงจุดนี้
ตำบลท่าจำปาเนี่ยคือเขาหวาดระแวงกับโรคโควิดสิบเก้าอยู่แล้ว
มันไปซ้ำเติมเพราะว่าย้อนกลับไป
สัปดาห์ที่ผ่านมาไปพบว่ามีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ในหมู่บ้านท่าดอกแก้วซึ่งอยู่ในตำบลเดียวกัน
คุณนึกออกไหมคือตำบลท่าจำปาเนี่ยมีหมู่บ้านท่าดอกแก้วอยู่ด้วย
แล้วพบว่ามีคนติดเชื้อโควิด
จนกระทั่งทางการต้องสั่งปิดการเข้าออกหมู่บ้านเป็นเวลาสิบสี่วัน
เบื้องต้นคุณผู้ชมขวาความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ปพของจังหวัดนครพนมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ
ได้มีการประสานงานขอความร่วมมือไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าจำปา
เข้าตรวจสอบแล้วก็ให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
โดยเจ้าหน้าที่ได้แจ้งเตือนไปที่ประชาชนในพื้นที่
เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามข่าวพยากรอากาศอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนเป็นอย่างมาก
รายภาคอื่นเป็นอย่างไร

คือจังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดริมโขง
เวลาเขามาเนี่ยเขาก็มาก่อนเจอก่อนเนี่ยนะคะสำหรับพายุฤดูร้อน